เมื่อคืนวันเสาร์ก็คือประมาณหนึ่งทุ่ม
ผมขอเล่าแล้วกันว่าในว่าผมทำไมผมต้องไปอยู่ตรงนั้นหรืออะไรยังไง
จริงๆผมก็คือคือมันจะใกล้บ้านผมนะครับ ตรงนั้นจะประมาณสุขุมวิทสามสิบ
ผมก็เดินเดินมาตั้งแต่ เอ็มโพเรียมเดินไปไปจนสุขุมวิทสามสิบสามแล้วก็ขากลับ
จะกลับนะครับคือคือมันมีก็คือมีงานที่บ้านมีงานที่บ้านก็มีมีมี ญาติผู้ใหญ่อะไรต่างๆก็ก็รออยู่ที่บ้าน
แล้วผมผมกับลูกสาวนะครับผมกับลูกสาวคนโตนะครับก็ ไปดูหนังกันก่อน นะครับไปดูหนังกันก่อนแล้ว
เสร็จแล้วก็ จะต้องเดินไปเอาอาหาร คือต้องต้องมีการไปเอาอาหารจากจากร้านที่ในซอยสามสาม อะไรเงี้ยนะอืม
ตอนแรกผมก็บอกกับลูกบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราเรียก Uber ก็ได้นะครับ อ่าครับหลังจากดูหนังเสร็จแล้วแล้วก็จะกลับไป หมายถึงนี่คือขากลับ

ว่าเอ้ยเดี๋ยวจริงๆเราเรียก Uber ก็ได้เพราะ Uber ก็จะจอดตามที่นั่นก็ได้ ลูกสาวก็บอกว่าพ่อ Uber มันผิดกฎหมายนะ
ก็เลยโอเคงั้นไม่เรียกก็ได้ นะครับแล้วก็ถ้างั้นขาไปเราเดินไปแล้วกัน ขาไปเราเดินไปแล้วกันแล้วขากลับ เราค่อยเรียกแท็กซี่อ่า ครับ
เพราะว่าขาไปเนี่ยเรียกแท็กซี่ลำบากเพราะว่ามันมันสวนทางกัน
ทีนี้เอ่อ เอ่อ ครับ น้องเขา โทษครับ ผมไม่มี สมาธิฮะ ครับเอ่อ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตด้วยนะครับ
พอดีเรากำลังสัมภาษณ์สดออกรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็ มีท่านที่กำลังรายงานข่าวอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ฟังพร้อมๆกันนะครับ
เดี๋ยวผมเริ่มต้นใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
วันนั้นคุณบอยวันเสาร์ตอนค่ำๆมีงานเลี้ยงที่บ้านนะครับ ครับ
แต่ว่าลูกเนี่ยจะออกไปดูหนังแล้วก็ไปซื้อของเอาอาหารด้วย
โอเค anyway เอาเป็นว่าก็เป็นว่าขากลับแล้วกันนะครับ
ขากลับก็คือผมก็เดิน จากกลางซอยสุขุมวิท สามสิบสามมานะครับ อืม
แล้วก็จากที่กรณีที่ว่าจริงๆผมก็มีทางเลือก ว่าจะจะกลับบ้านด้วยอะไรครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าลูกสาวก็บอกว่าพ่อมันผิดกฎหมายนะ นะครับอืม
เราก็เลยโอเคเราก็เลยเดี๋ยวก็เรียกแท็กซี่กันก็แล้วกัน นะครับขากลับ ครับ
แต่ปรากฏว่าก็ยังก็มาเจอเคสที่เป็น เคสที่ คนกรุงเทพเจอกันบ่อยนะครับ
ประชาชนเจอกันบ่อยนั่นก็คือ แท็กซี่ไม่ไม่ไปนะครับ
ก็มีคันหนึ่งก็ผ่านมาผม ก็เรียกก็ถามไปไหนครับ
บอกไปไปตรงนี้นะครับบ้านอยู่ใกล้ๆเขาก็บอกว่าไม่ไป นะครับ ไม่ไป
ก็โอเคก็นั้นก็คันหนึ่งแล้วมันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมันเป็นประเด็นสังคมกันอยู่
ทุกวันนี้มันมีปัญหากันอยู่ทำไมทำไมการที่คุณทำอาชีพนี้เนี่ยทำไมคุณคุณยิ่งตอกย้ำไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ความความไม่ดี ของสิ่งตรงนี้อยู่ ครับ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมก็อึดอัดมาอยู่อยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จนจนมาโอเคไม่ไปก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไป
พอพออีกคันหนึ่งมาคราวนี้ก็เขาจะเลี้ยวออกมาจากซอยสามสิบสามผมก็เห็นผมก็อะผมก็โบกไป
ปรากฏว่าคันนี้คือคันที่เป็นคู่กรณีนะครับ ก็คือเขาก็ คราวนี้ไม่จอดคราวนี้ขับผ่านเลยครับ
พอขับผ่าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากจากตัวผมซึ่งซึ่งเอ่อมันมันก็เป็นการโกรธแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เราอึดอัดมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ

ซึ่งอันนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับตัวแท็กซี่เองก็ไม่ทราบนะครับ
ว่าผมใช้เท้าคือเพื่อที่จะสะกิดเรียกนะครับแต่ว่าโอเคจะแรงไม่แรงหรือยังไงเนี่ย ครับ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้แรงเพื่อที่ต้องการให้เขาหยุดนะครับ
แต่มันกลายเป็นว่าผมก็ไปไปเอ่อไปไปเหมือนไปเตะรถเขา
ไม่ได้ทุบแต่ว่า ใช้เท้าที่ยื่นออกไป ครับ ครับ
ที่จะนั่นไปแล้วเขาก็ จอดซึ่งจริงๆพอเขาจอดเนี่ยครับ
สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมเปิดประตูเข้าไปเลยนะ
ผมเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปนั่งเพื่อจะใช้บริการ
ผมต้องการจะอย่างนั้น เออจอดแล้วใช่ไหมโอเค ผมก็จะเปิด ครับ

แต่แท็กซี่คนนั้นเขาก็เปิดประตูออกมาแล้วก็เดินอ้อมมา
ด้วยด้วยสีหน้าที่ที่โกรธมากแล้วก็เป็นการ ถกเถียงกัน
อย่างที่เห็นในคลิปว่าทุบรถผมทำไม นะครับ อืม
ผมก็บอกว่าก็ทำไมคุณไม่จอดนะครับ
ไฟก็ติดอยู่ว่างๆนะครับเขาก็บอกว่าผมอาจจะ
กำลังจะไปรับผู้โดยสารคนอื่นก็ได้คุณรู้ได้ยังไง
ผมก็ บอกแต่ไฟคุณบอกว่าว่างคุณควรจะปิดไฟสิครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ถกเถียงกันสักพักหนึ่งก็มีประโยคนึง
ที่ออกมาจากคนขับแท็กซี่คนนั้นก็บอกว่า

ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่
ผมว่าอันนี้ก็อาจจะอาจจะแรงไปนะครับ
ลูกสาวผมก็อยู่ตรงนั้นลูกสาวผมก็บอกว่าพ่อไปเถอะ นะครับ อืม

เพราะว่าอ้าวผมก็เป็นส่วนผิดเหมือนกัน

เพราะว่าเขาก็พูดมาว่ารถใครใครใครก็รักนะครับ
ของของใครใครก็ใครก็รักนะครับผม

แต่ แล้วมัน แต่เนี่ยก็คือ
พอบอกว่ามายิงกันสักนัดไหม
ผมก็บอกว่าโอเคผมขอโทษ นะครับ
ลูกผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณถ้ายังไงชีวิตชีวิตลูกผมสำคัญสำหรับผมนะครับครับ
แล้วก็ ผมก็เลยบอกโอเคผมขอโทษก็แล้วกัน

เขาก็เลยบอกว่าไหว้สิ

เขาบอกให้ไหว้ผมก็ไหว้นะครับ

เพราะว่าตอนนั้น แพนไปที่ทะเบียนรถพอดีนะครับ ครับ
ผมก็ไหว้คือคือตอนนั้นหน้าลูกหน้าภรรยาหน้าครอบครัวลอยมาเต็มไปหมด นะครับ ครับ
พอไหว้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกว่า
ผมก็เลยคิดว่าอะ ผมก็เป็นต้นเหตุเหมือนกันนะครับ
ผมก็จึงเสนอว่าจะให้ผมชดใช้เท่าไหร่ นะครับ
นี่คือสิ่งที่ ออนไลน์ พาไป blame แท็กซี่คนนั้นเกินกว่าเหตุนะครับ
เพราะจริงแล้วผมเป็นคนเสนอว่าจะให้ชดใช้เท่าไหร่

อันนี้เขาไม่ได้เรียกร้องก่อนนะครับ อันนี้ต้องแฟร์ๆกัน นะครับครับ
แล้วผมก็เลยให้ไปพันหนึ่งแล้วก็แล้วก็แล้วก็

ผมถามว่าจริงแล้วผมติดใจอะไรไหมผมผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ผมเข้าใจได้นะครับว่าขับรถมาอยู่ดีแล้วมีอยู่ดีมามีคนมาตึ้งตรงนั้น
เขาก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา นะครับครับ
แต่สิ่งสิ่งที่ผมผมผมผมว่ามันเราต้องแยกกันกันกันกันทีละประเด็น

ที่หนึ่งก็คือว่า ไฟบอกว่าว่าง นะครับ
แต่ว่าไม่รับอันนี้มันหลายๆคัน นะครับอืม
โอเคสำหรับเคสของเมื่อคืนก่อนนั้นมันก็คือสองคัน นะครับ ครับ

การที่ผมไปเหมือนไปทำลายทรัพย์สินเขานะครับ
ผมก็ offer ว่าจะชดใช้
ผมว่าอันนั้นมันก็มันก็จบกันไปเพราะเขาก็เรียกร้องมามา
เท่านั้นผมก็ให้ไป ตรงนั้นก็น่าจะจบครับ
แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งตรงที่ว่า มายิงกันสักนัดไหม

นี่นี่สิ่งที่เราเรารู้สึกว่ามันมันน่าจะเกินกว่าเหตุ นะครับ อืม
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่า คือแล้วก็มีเด็กอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นใหญ่กว่าที่ที่ที่ที่ที่บอยถกลเกียรติทะเลาะกับแท็กซี่มัน
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก
ผมว่าเรื่องใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าทั้งผมและคนขับแท็กซี่คนนี้เป็นเหยื่อ

เพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เรามีทางเลือก นะครับ
เรามีทางเลือกที่จะใช้บริการอะไรก็ได้
แต่คุณกฎหมายกำลังจำกัดทางเลือกของประชาชน นะครับ
ว่าคือมันมันก็จะมีทั้งออนไลน์นี่นู่นนี่บริษัทนู้นบริษัทนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งตอนแรกคือผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าเผื่อผมวันไหนผมไม่มีรถ ครับ

บางทีผมก็เรียกแท็กซี่
บางทีผมก็ ออนไลน์เรียกนะครับ

แต่พอวันหนึ่งคือคือวันนั้นผมขึ้นมอไซค์ไม่ได้
ผมมีลูกอยู่แล้วผมก็ถือของพลุงพลังเอา
อาหารก็เต็มเต็มมือผมผมก็ผมผมผมเรียกมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ลูกสาวมันเลยบอกว่า ให้เขานั่งมอเตอร์ไซค์ด้วยไหม
ทำไมวันนั้นไม่เอารถออกมาจากบ้าน

ไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็แยกแยกกันหลายๆคนนะครับ
แล้วก็มีแค่ผมกับลูกสาวคนโตที่แยกไปดูหนังก่อน
นะครับแล้วก็เลยเราก็เลยจะจะ ขากลับก็ต้องเดินไปไปไปเอาอาหาร
เพราะว่าจะมีญาติผู้ใหญ่อะไรมามาทานข้าวกันที่บ้าน ครับ
นั่นแหละครับผมผมว่าผมว่าจริงแล้วมัน
สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามคือ

มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
แต่ว่าระบบมันคืออะไร

แต่มันเหมือนกำลังกฎหมายกำลังจะจะจำกัดตัวเลือกเรา นะครับอืม

นะครับถ้าลูกผมไม่บอกว่าพ่อมันผิดกฎหมายนะ

เกี่ยวกับเรื่องของการใช้บริการแท็กซี่ในปัจจุบันเนี่ยนะ

นะครับท่านสื่อมวลชนก็ได้ฟังพร้อมๆกันเนี่ย
หลังจากนี้ ทำยังไงหรือว่าดำเนินการยังไงคือ

ผมอยากจะขอโทษคนขับแท็กซี่คนนั้นด้วยซ้ำไป
ที่ผมก็มีส่วนผิดผมก็

ในเรื่องของความบันดาลโทษะผมก็เป็นคนเริ่ม

ในในในในสิ่งที่ทำนะครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ต้องแยกแยะนะครับ
ว่าแต่คุณเปิดไฟว่าง

ผมจะต้องทำอะไรในเชิงกฎหมายไหม

คงต้องลงบันทึกประจำวันแต่ผมไม่ต้องการ ครับ

ว่ามันเคยว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้น

เพื่อเป็นหลักฐานว่า มันมีกรณีแบบนี้ เกิดขึ้นเพื่อ เป็นหลักฐานเท่านั้น ครับผม

อายุสี่สิบปีก็ไปพบ
เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกแล้ว

คือหนึ่งปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร

กับใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพ

เรื่องของมารยาทการขับรถอีกสามเดือนนะฮะ

ครับผมแล้วผมผมก็เห็นใจ
เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกแล้ว ครับ

ครับ มีเวลาเหลืออีกประมาณสัก ไม่เกินสามนาทีห้านาทีนี้นะครับ
ท่าน นักข่าวท่านไหนมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยกมือได้นะครับ พี่บอยครับตอนนั้นความรู้สึกจริงๆตอนที่เรียกแล้วเขาไม่ยอมไปนั้นพี่บอยโกรธขึ้นมาเลยจริงๆใช่ไหมครับ อันนั้นโกรธสิครับ
แต่จริงในในความโกรธอย่างที่ผมบอกว่าผมก็จะเปิดประตูแล้วจริงผมผมผม
ผมกำลังจะขึ้นแต่เขาเขาเดินออกมาผมก็เอ้ยสวยแล้ว
นักข่าวถามว่าในข่าวบอกว่าน้องร้องไห้ด้วย
ครับก็ก็ลูกผมก็บอกว่าพ่อไปเถอะพ่อไปเถอะพูดอยู่สองสามรอบ
นะครับก็สงสารสงสารมากตรงนั้น
เพราะว่าก็น่ากลัวอยู่ครับก็มีความน่ากลัวอยู่
แต่ว่า มันเลยผ่านไปแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าจะต้องขึ้นคันนี้ให้ได้ คือมันไม่ใช่จะขึ้นคันนี้ก็ได้ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือคือผมเนี่ยถ้าเผื่อใครรู้จักผมดีเนี่ย
ผมจะเป็นคนที่ หลักการมาก่อน ผมเป็นคนหลักการมาก่อน นะครับ ครับ
เฮ้ยถ้าเผื่อมันมันเหมือนกับว่าถ้าถ้าคุณทำอาชีพนี้ ตรงนี้
แล้วไฟว่างอยู่ตรงนี้คุณต้องรับถ้าไม่งั้นคุณต้องปิดไฟนะครับ
สำหรับผมอะ เวลาเวลาผมอะไรเงี้ยผมจะหงุดหงิดเรื่องหลักการ ครับ
แล้วมันจะมาออกในในประเด็นแต่ละเคสเคสเคสไปอะไรแบบนี้
ถ้าเผื่อใครใครที่รู้จักผมดีนะครับผมผมผมจะรู้สึกอย่างนั้น พี่บอยได้มีการเข้าไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ายังครับ
ยังครับ คือว่าเขาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่เป็นห้ามจอดเป็นขาวขาวแดง อ๋ออันนั้น
อันนั้นไม่ทันเห็นหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นตรงนั้น

มันก็มีการคุณบอยครับสรุปเรื่องปืนนี่มันสื่อสารผิดพลาดไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้ทางเขาบอกว่าให้คุณ
คือณเวลานั้นนะครับถ้าเผื่อมันคือคือคือก็ต้องคุณก็ต้องดูนะ
ว่าบางทีแล้วเวลาเวลาภาษาไทยเวลาเราพูดอะ
มันไม่มีประธานมันไม่มีประธานมันไม่มีกรรมนะครับ
การที่บอกว่ามายิงกันสักนัดไหมเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรคือประธานอะไรคือเกา
แล้วหลังจากนี้พี่บอยจะเป็นยังไงต่อไปคะ เอิ่ม
อย่างที่บอกครับผมว่าคือถ้าด้วยความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า จริงแล้วคือไม่ได้ต้องการที่จะ สารต่ออะไรเลย

คงจะได้คำถามสุดท้ายด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราจะหมดจริงๆ ก็

ผมก็ต้องขอโทษที่ที่ผมก็ก็มีความโมโหแล้วก็ไปไปไปทำลายทรัพย์สินตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นมันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นบทเรียนกันกันทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าผมสิ่งที่ผม ผมคิดว่ามันประเด็นใหญ่กว่านั้นนะครับ
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบทเรียนของระบบ นะครับ
ของระบบที่ที่ในเมื่อ เรามีตัวเลือกเยอะแยะ ทำไมต้องจำกัดตัวเลือกเรา ครับ
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่า พูดตรงๆนะครับ
เพียงแต่เพียงแต่เราก็ได้อ่านมาเยอะแยะเราก็ได้รับข่าวสารมาเยอะแยะว่ามันเป็นอย่างนี้
แล้วมันก็เป็นประเด็นใหญ่ของสังคมอยู่เท่านั้นเอง
เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วทำไมต้องมาเจออย่างนี้กันอีก
ในเมื่อมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผู้คนเขาจับตามอง แล้วมันจะทำให้ให้อาชีพที่คุณทำอยู่นั้นน่ะมัน
มันยิ่งมันยิ่งหมดหมดความเชื่อถือตรงนั้น

คำถามสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับทีนี้เพราะว่าเราหมดเวลาแล้วนะครับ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
คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณบอยเป็นผู้ที่จะจุดกระแส
หรือว่าทำให้ Uber สามารถให้บริการต่อไปได้อะไรอย่างนี้ไหม ผม
ผมไม่ได้มีหน้าที่ที่จะทำตรงนั้นนะครับ

ผมแค่เป็นหนึ่งเสียงที่ที่ที่ผมอยากจะฝากไปถึง
ผู้ที่ รับผิดชอบที่จะทำให้กฎหมายมันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง